เขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งน่าสงสัยแหละ

และทีนี้ไปนั่งอยู่ในร้านซักผ้าหยอดเหรียญ

ขวดกับอุปกรณ์เสพลักษณะเป็นท่อเป็นหลอด
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ตำรวจเข้ามาควบคุมตัว
ผู้หญิงคนนี้นะถูกซักไปซักมา

คุณผู้ชมไปดูช่วงเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
พี่หนูจะไปหาเพื่อนหนูแล้วพี่จะจิบ ช่วยด้วย

อืมเชื่อพี่ดิ

อันนี้ตอนควบคุมตัวไปแล้วนะแต่กว่าจะ

เจ้าหน้าที่ต้องคุยกับเธออยู่นาน
เจ้าหน้าที่พยายามซักเธอนะ

เอามาจากไหนยังไงใครให้มา
เธอก็บอกว่าเอาเพื่อนให้มา
ซักไปซักมาตอนแรกนะเหมือนเธอจะปฏิเสธทุกอย่างนะ
บอกว่าที่เข้ามานั่งที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ย

มันสว่างดีเนี่ยโอ้โหที่ทางมันดีนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ถามว่าเสพยาหรือเปล่า

คุยไปคุยมานะจนเธอเหมือนแบบ
เริ่มสับสนในคำถามของตำรวจ

นี่ก็บอกว่าเออมันก็เคิ้มดีค่ะ

แล้วสักพักหนึ่งชวนเลยชวนตำรวจ

เป็นจังหวะในการพูดคุยกันแบบนี้นะครับ

ที่ซอยบงกฎพัทยาตำบลหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะฮะ

กว่าที่ตำรวจจะสามารถควบคุมตัวได้
ก็ต้องชักชวนเธอคุยจนเธอเริ่มหลงกลกับคำถามของตำรวจ
ยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่เธอเอามาเสพยาเสพติดจริง
ท้ายที่สุดชวนตำรวจเสพแต่ตำรวจไม่เสพหรอก
ตำรวจก็ต้องควบคุมเธอไปที่โรงพักนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยาเป็นผู้แจ้งตำรวจนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังออกตรวจพื้นที่
สังเกตเห็นผู้หญิงคนนี้นั่งแล้วก็ถืออุปกรณ์เสพยาเสพติด
ลักษณะเป็นขวดเป็นท่อเป็นหลอดแบบนี้

ปรากฏว่าเจอของกลางเป็นยาไอซ์คามือเลย
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาจับกลุ่มนะครับ

เจ้าหน้าที่เขาเห็นพิรุษของผู้หญิงคนนี้หลายครั้งหลายคราแล้วนะฮะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวนะครับ